ช่วงนี้หน้าเทศกาล

มันต้องมีการดื่มกินกันตั้งวงใช่ไหมพี่อุ๋ย

คือมีคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีคนนึงนะคะนั่งตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อน

พอเมาได้ที่สาดคำหยาบใส่เพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องด้วยนะ
เหมือนด่ายาบคายอะครับรุ่นน้องก็ไม่รู้ว่าด้วยเมาด้วยไหมอะไรด้วยไหม
ทนไม่ไหวเดินกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับไปสงบสติอารมณ์
กลับไปเอามีดแล้วเอามาแทงคนที่มาด่าเขาเนี่ย
แล้วกรีดตั้งแต่ปากยาวถึงหูเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยจัดสรรวัดคลองตาคล้ายนะคะ
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ผู้ตายคือนายสมชายน้อยตาเอกนะคะหรือเขาเรียกกันว่าลุงดำ
นอนตายอยู่ที่แคร่ริมถนนค่ะ
สภาพศพคือถูกแทงบริเวณด้านหลังหนึ่งแผล
แล้วก็ใบหน้าเนี่ยถูกกรีดตั้งแต่ปากไปจนถึงหลังคอนะคะ
ลำคอด้านซ้ายเนี่ยมีแผลถูกแทงอีกหนึ่งแผล
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็ยังปักคาอยู่บนไม้ในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เป็นมีดพกความยาวรวมด้ามจับเนี่ยประมาณสามสิบเซนติเมตร

ทีนี้สอบถามดูก็บอกว่าคนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนร่วมวงเล่านี่แหละ
ชื่อในเบิ้มอายุสี่สิบเก้าปีบ้านก็อยู่ในซอยตรงนั้นอะ
คือที่เกิดเหตุอยู่ซอยหกบ้านเขาอยู่ซอยห้าใกล้กัน
ลุงดำนั่งตั้งวงดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนประมาณสัก

เบิ้มก็เข้ามาร่วมวงจอยกัน

นิสัยแกเวลาเมาอะแกชอบพูดจาหยาบคาย

ทีนี้พอเมาได้ที่นี่ไง

แม่ฝนตกขี้หมูไหล

ทุกคนก็นึกว่าเออมันคงงอนเดินกลับบ้าน

ปรากฏเบิ้มกลับมาแต่กลับมาพร้อมมีดในมือนะคะ

แทงเข้าที่หลังเข้าที่คอแล้วก็เอามีดเนี่ยปาดเข้าที่ปาก
ก่อนจะเดินกลับบ้านแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
พูดคุยกับนายสุรินนะคะเขาก็บอกว่าจริงแคร่ตรงนี้เนี่ย
ก็จะมานั่งตั้งวงสังสรรค์กันตรงนี้อยู่บ่อย
ทีนี้ลุงดำเนี่ยแกทำงานเป็นคนสวนแกก็ชอบมาร่วมวงด้วย
นั้นทีด่าคนนี้ที่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไม่มีใครถือสาอะไรแกเท่าไหร่
รู้ว่าเออลุงแกก็แก่แล้วแล้วแกก็เมาทีนี้เบิ้มอะ
เบิ้มไม่ใช่ขาประจำของวงเล่านี้ไงคะเบิ้มนานนานมาที
ก็เลยไม่รู้นิสัยลุงดำพอถูกด่าปุ๊บ
คือเบิ้มโกรธแต่เบิ้มไม่พูดอะไรสักคำแล้วก็กลับไปเอามีดที่บ้าน
พอกลับมาถึงเบิ้มพูดใส่หน้าลุงดำบอก
เมื่อกี้มึงด่ากูว่าอะไรนะ แล้วเบิ้มก็ก่อเหตุเลย
คนตายก็ชอบด่าอยู่แล้วเมาอะเขาชอบด่าทั่วไปแหละ
นั่งกินเหล้าก็ด่าด่าทุกคนคนอายุเยอะไง
คนนั่นเดินกลับบ้าน สักพักนะสักพักนะ
สักพักนะสักพักมันก็ไอ้คนคนแทงมันก็มาเดินมาก็ได้
เดินมาข้างหลังเนี่ย เออเขาแทงแทงหลังเลย เออเขาเดิน
ของคอแทงเลยอะ แล้วก็ปาดคออีกทีหนึ่ง
นายจตุพลนะคะลูกชายของลุงดำนะคะก็บอกว่าลุงดำอะ
ก็ยอมรับแหละว่าเวลาพ่อเมาทีไรพ่อก็ปากเสีย
ก็ชอบด่าคนอื่นแต่คือเอาจริงจริงอะ
ถ้าไม่ชอบจะชกต่อยหรือด่ากลับก็ยังดี
มันไม่ใช่มาแทงกันตายแบบนี้หรือเปล่า

อันนี้แค่ตบต่อยแกไม่มีใครโกรธหรอกพี่
แค่คนแก่พี่อายุแค่หกสิบแปด

แต่บางทีมันหนักไปพี่มันเห็นบาดแผลพ่อมันรับไม่ได้
เหมือนคนโกรธแค้นอะไรกันมา

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านของในเบิ้มคนก่อเหตุด้วย
เพราะอย่างที่บอกที่เกิดเหตุอยู่ซอยหก
บ้านในเบิ้มอยู่ซอยห้าก็ห่างกันแค่ร้อยเมตรเองอะค่ะ

ถึงได้ออกไปดื่มกับกลุ่มของลุงดำ

ในฐานะญาติเธอก็ต้องแสดงความเสียใจ

แต่ในเมื่อก่อเหตุแบบนี้ก็ต้องมามอบตัว

เขาเป็นคนเงียบ
มีอะไรเขาจะฝังอยู่ในนี้คนเราอะ

ไม่ทราบสถานะของเพื่อนฝูงข้างนอก

ยินดีค่ะยินดีทุกอย่างเลยค่ะ
อยากให้เข้าสู่กระบวนการ

สำหรับทางคดีนะคะชุดสืบสวนก็ระดมกำลัง

ก็ทนแรงกดดันไม่ไหวมาแล้วนะคะ

วันนั้นถึงได้เกาะเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้
เขาบอกมันอัดอั้น

ที่ถูกลุงดำด่ามานานแรมปี

แต่ลุงดำก็ยังเดินตามมาด่าอีก

ไม่ได้ตั้งใจจะแทงให้ถึงตาย

ทำไปเพราะบันดาลโทษะ

คือเขาเมาแล้วก็ชอบด่าทุกวันนะครับ

ระยะเวลาที่ด่านานเท่าไหร่แล้วเป็นเดือนไหมหรือว่าเป็นเท่าไหร่ นานมากแล้วครับหลายปีแล้ว

ไม่เคยครับเมื่อคืนผมก็เดินหนีแล้ว

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมและนำตัวฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรี
ส่วนร่างผู้ตายเนี่ยส่งชนะสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
แล้วญาติก็จะรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคลองตะคล้อยค่ะ
คือถ้าบอกว่าพยายามอดทนแล้วก็ต้องอดทนอีกอะใช่ไหมหรือ
แต่จริง หาทางอื่นที่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบนี้
แต่ถ้าบอกว่าเจอที่ไหนโดนด่าที่นั่นก็ไม่ควรไปร่วมวงเล่ากับเขาตั้งแต่แรกไหม
หรือไม่คุณถ้าคุณก็ต้องไปหาทางอื่นอย่างเช่นฟ้องร้องเรื่องหมินประมาทเรื่อง
อาจจะมองดูว่าโอ้โหใครจะไปนั่งฟ้องร้องอะไรกัน

มันไม่ได้ไงแล้วอีกอย่างบันดาลโทษะจริง

อันนี้ว่าโหดแล้วใช่ไหม มีอีกเหรอ?